อะไรคือปัจจัยสำคัญที่ทำให้คุณเศรษฐาจากนักธุรกิจแล้วตัดสินใจว่าเอาละ
ไม่เป็นแล้วนักธุรกิจมาทำงานการเมืองดีกว่าเพราะอะไรฮะ
มันประกอบกันองค์ประกอบหลายอย่างนะครับเอาเรื่องส่วนตัวก่อนแล้วกันว่า
จริงแล้วผมก็อายุหกสิบเอ็ดนะครับแล้วก็สะสมประสบการณ์มานานพอสมควร
ครับ นะครับแล้วก็เข้าใจปัญหาของผมเข้าใจว่าผมเข้าใจปัญหาบ้านเมือง
เพราะว่าในช่วงสิบกว่าปีหลังนี้ก็ได้ติดตามการเมืองเยอะ
ทุกคนเรียนจบจากสถาบันการศึกษาที่มีชื่อเสียง
แล้วก็มีงานการทำเป็นหลักเป็นฐานอย่างแน่นอน
แล้วก็หมดห่วงหมดภาระนะครับตัวเองเองบริษัทเองที่เคยบริหารอยู่ก็มี
นะครับแล้วตัวเองก็มีก็มีแล้วก็ต้องยอมรับว่ามีว่ามีรายได้

ก็คิดว่าตรงนี้ก็เป็นอะไรที่มีความสบายกายแล้ว
แต่ว่าพอเรามาอยู่ในบ้านเมืองที่มีความเหลื่อมล้ำเยอะมาก
มีปัญหาเยอะมาก แล้วเราคิดว่าเราสามารถ เป็นส่วนหนึ่งของ ทางออกได้
แล้วก็มัวแต่มาคิดเห็นแก่ตัว ว่าเอ๊ะเราจะไม่ ไม่ไม่เปลืองตัวเลยเหรอ
เราจะไม่เสนอตัวเข้ามาช่วยเหลือประเทศชาติบ้านเมืองในแรกนี้เลยเหรอ
ผมคิดว่ามันการเห็นแก่ตัวเกินไปนะครับ

เราเองเราก็มีการคุยกันในเวลาทานข้าวเวลาพบปะสังสรรค์กัน
เราก็มาพูดคุยเรื่องบ้านเมือง
หลายครั้งหลายหลายโอกาสก็มีการด้อยค่านักการเมือง
มีการ พูดจาอะไรที่มันที่มันค่อนข้างที่จะแบบ
ใช้คำว่าอะไรดีแต่พูดอะนะครับดีแต่พูด
ก็เพราะว่าปัญหาบ้านเมืองจริงแล้วเนี่ยมันไม่ได้ง่ายอย่างที่เราพูดกันนะครับ
พอลงมาดูแล้วลงมาเป็นประธานที่ศึกษาของคุณแพทองทานแล้วเนี่ย
เราก็เห็นว่ามันมีความลึกของปัญหานะครับ
เพราะฉะนั้นการที่เราเราเป็นนักธุรกิจประสบความสำเร็จในในในหน้าที่การงานมาเนี่ย
ถ้าเกิดเราไม่มาดูปัญหาจริงแล้วเนี่ย ไม่มาเข้าใจปัญหาจริงแล้วเนี่ย
เราก็จะไม่รู้ความลึกของปัญหามัน
ถ้าเกิดไม่เข้าใจไม่เข้าใจก็ได้แต่ได้แต่พูด
ผมว่ามันก็มันก็เป็นอะไรที่มันมันไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่นะครับ
แล้วก็ ตั้งแต่การมีรัฐประหารขึ้นมาซึ่งผมเองในส่วนตัวผมเนี่ย
ผมไม่เอารัฐประหารอยู่แล้ว นะครับ
ผมไม่เห็นด้วยกับวิธีการที่รัฐประหาร
ผมเห็นด้วยกับการเลือกตั้งทุกสี่ปี
ถ้าเกิดรัฐบาลไหนทำอะไรไม่ดีก็ไม่ต้องเลือกเขาใช่ไหมครับ
แต่การที่ใช้กำลัง มาบังคับพี่น้องประชาชนเนี่ย

อันนั้นก็เป็นเรื่องที่ที่แคลงใจอยู่เยอะพอสมควรเหมือนกัน นะครับ
คือเหตุรัฐประหารที่เกิดขึ้น ทำให้คุณเศรษฐาตัดสินใจเข้ามา

เป็นส่วนใหญ่มากกว่าไอ้เรื่องที่ว่าเป็นนักธุรกิจแล้วเราอยากจะเข้ามาแก้ปัญหาในนามของนักการเมืองมากกว่าอย่างนี้เหรอ มัน

ก็มันมันเป็นในที่โลกสมัยใหม่แล้วบริษัทประเทศที่เขาอยู่กันมานานขนาดนี้เนี่ยไม่ไม่ไม่

ประเทศที่เจริญแล้วไม่มีใครเขาเอารัฐประหาร ใช่ไหมครับ
เราก็มีเราก็มีรัฐธรรมนูลอยู่แล้ว ทุกๆสี่ปีก็ต้องมีการเลือกตั้ง
ถ้าเกิดรัฐบาลไหนทำงานไม่ดี ก็ การเลือกตั้งต่อไปก็อย่าไปเลือกเขา ใช่ไหมครับ
แต่พอรัฐบาลที่มีรากฐานมาจากการทำการทำรัฐประหาร
แต่ว่าดัชนีชี้วัดของความทุจริตที่ทำโดยองค์กรโลกนะ
ไม่ใช่ทำโดยฝ่ายค้านนะ ก็สูงขึ้นมาอีกเยอะจากเจ็ดแปดสิบมาเป็นร้อยสิบ ใช่ไหมครับ อ่า
แสดงว่าเหตุผลในการรัฐประหารมันคืออะไรกันแน่ ใช่ไหมครับ
ต้องการมีอำนาจเองหรือเปล่า ใช่ไหมครับ
ต้องการเอาพวกพ้องตัวเองเข้ามาบริหารจัดการประเทศหรือเปล่า
ใช่ไหมครับมันก็เป็นมันก็เป็นอะไรที่ที่ที่เราคิดว่าเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องอะ
ต้องยอมรับว่าเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง
แล้วผมคิดว่าการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ย
พี่น้องประชาชนจะออกมาแสดงความคิดเห็น
โดยการที่เข้าคู่หาแล้วก็ ไม่กาพรรคที่โยงใยกับการทำรัฐประหาร
คุณเศรษฐานอกจากเรื่องเรื่องโดยโดยสภาพบ้านเมืองของรัฐประหาร
มันไม่ควรจะเกิดขึ้นอย่างที่คุณเศรษฐาบอกเนี่ย

ผมรู้สึกว่าคุณเศรษฐาเหมือนกับมันมีอะไรอยู่ในใจ

แต่ผมเรื่องใหญ่ผมต้องเรียนว่าเป็นเรื่องของของเหตุผล

แต่ส่วนตัวผมตอนนั้นที่ทำรัฐประหารสมัยท่านนายกยิ่งรักก็

มีหลายคนถูกเรียกเข้าไป นะครับ
ที่เรียกเข้าไปพร้อมๆกันผมจำได้ก็มีคุณสารัตน์ก็ถูกเรียกเข้าไป นะครับ

ถูกเรียกเข้าไปก็ถูกเรียกเข้าไปคุยไปพูดอะไรกันเยอะแยะหมด
แล้วก็ต้องมารายงานตัว มีทหารใส่ชุดเต็มยศ มีเสื้อเกราะเข้าไปหาผมที่ออฟฟิศ
ก็ต้องขออนุญาตก่อนล่วงหน้า ใช่ไหมครับขออนุญาต
ก็บางทีก็ได้รับการอนุมัติที่รวดเร็ว

ใช่ไหมครับจะขึ้นเครื่องบินแล้วบางทีเพิ่งได้รับอนุมัติกำลังเดินทางไปสนามบินเนี่ยต้องต้องต้องโทรถามทำไมอนุมัติสักทีอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็ต้องมีทหารโทรมาคุยโทรมา ไซโคตลอดเวลาว่ายังไงใช่ไหม
ผมไปเมืองนอกแล้ว ใช่ไหมครับผมอยู่ที่บ้านคุณแม่อยู่คนเดียวคุณแม่ตอนนั้นก็แปดสิบตอนนี้ก็เก้าสิบกว่าแล้ว
คุณแม่อยู่คนเดียวก็เอารถแฮมเมอร์ไปจอดอยู่หน้าบ้านเอาทหารใส่ใส่ชุด full combat uniform ไป
ซึ่งคุณเศรษฐาไม่ได้อยู่ที่บ้าน เขารู้อยู่ผมไม่อยู่ที่บ้านผมต้องขออนุญาตเขาทุกคน
เขาทราบอยู่แล้วผมไม่อยู่ที่บ้านใช่ไหมเจตจำนงคืออะไรอะใช่ไหมครับ ครับ ใช่ไหมครับเจตจำนงคืออะไร
ได้ถามเขาไหมฮะตอนนั้นว่าเจตจำนงคืออะไร
ผมไม่ต้องถามหรอกครับเป็นการคุกคามครับ ชัดเจน ใช่ครับ ยิ่งถามก็แสดงว่าเขาก็ทำให้เรารู้ว่าเราอ่อนแอ
ผมไม่ถามหรอก ผมพยายามไม่ไม่ให้สิ่งเหล่านี้มา กระทบกระเทือนจิตใจ
แล้วก็ไม่ให้กำลังใจเขาในการที่เขาทำอีก
แต่ผมว่าปล่อยไปเพราะไปพูดก็ไม่มีก็คงไม่มีประโยชน์อะไร ใช่ไหมครับ
ว่าโลกพัฒนามาเยอะแล้วเราเราเอาชนะกันด้วยความคิด
เราชนะด้วยสิทธิเสรีภาพในการที่มาแสดงออก
ไม่ใช่เอาอาวุธมาข่มขู่พี่น้องประชาชน

เฮ้ยเราไม่ได้เป็นรัฐมนตรีไม่ได้เป็นนักการเมืองไม่ได้อยู่
ก็มีการตรวจสอบอะไรหลายอย่างไปแล้วนะครับผมผมมีความเชื่ออย่างนั้น
แล้วก็มันก็ผ่านไปแล้วล่ะแต่ว่าก็เป็นเรื่องหนึ่งที่กินใจอยู่
นะครับแล้วก็ผมไม่เอารัฐประหารมาจากไหนแต่ไรแล้ว
นะครับแล้วโดยเฉพาะยิ่งรัฐบาลที่มี ปัจจุบันนี้ซึ่งมีซึ่งมีรากฐานมา
จากการทำรัฐประหารมีการเขียนรัฐมนูลโดยคนที่แต่งตั้งเอง
โดยมี สิทธิพิเศษ ผ่าน ท่านสวสองร้อยห้าสิบคนอีกต่างหาก ใช่ไหมครับ
ซึ่งตรงนี้ก็เป็นอีกก็เป็นประเด็นหลักประเด็นหนึ่งเหมือนกัน
ว่าคนไม่กี่คนมาแต่งตั้งสองร้อยห้าสิบคนแล้วมีสิทธิ์เสียง

ผมว่าผมว่ามันไม่ใช่มันไม่ถูกต้อง
ด้วยความเคารพสวผมไม่ได้บอกท่านสวเป็นคนไม่ดี

แต่ถ้าคุณมีความรู้ความสามารถคุณต้องเข้ากระบวนการประชาธิปไตย
คุณต้องให้พี่น้องประชาชนซึ่งเป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตย
เป็นเจ้าของประเทศตัวจริงเป็นคนตัดสิน
ว่าควรจะคุณจะควรจะเป็นคนเข้ามาแล้วมีอำนาจในการเลือกนายกรัฐมนตรี
แต่ครั้งนี้ยังไงสวเขาก็ยังมีสิทธิ์ที่จะเลือกอยู่

เพราะฉะนั้นคุณคุณเศรษฐาอยากให้เขาใช้วิธีการเลือกแบบไหน
มันไม่สำคัญหรอกครับผมอยากให้เขาใช้วิธีเลือกแบบไหน

ผมบอกเจตจำนงของพี่น้องประชาชนได้

เราต้องสะท้อนความต้องการของพี่น้องประชาชน
ถ้าเกิดสมมุติว่ามีพักใดพักหนึ่ง
หรือพรรคได้คะแนนเสียงส่วนมากก็ได้ ครับ
ถ้าเกิดพรรคนั้นเนี่ยได้รับฉันทามติจากพี่น้องประชาชน

หรือไปรวบรวมเสียงมาได้จากพรรคที่มีอุดมการณ์
มีนโยบายที่เดินไปข้างหน้าด้วยกันได้

เจตจำนงของการที่เขียนรัฐมนูลมา

ว่าสวเนี่ยควรจะสะท้อนความต้องการของพี่น้องประชาชนใช่ไหม
วอนก็ได้ว่าสวเนี่ยควรที่จะ
เลือกตามเจตจำนงของพี่น้องประชาชน
แต่ผมอยู่บนความเป็นจริงผมอยู่กับโลกความเป็นจริง
ผมเองผมก็มั่นใจว่าสวก็คงไม่โหวตให้

เพราะสวทั้งทุกทุกท่านเนี่ยสองร้อยสิบท่านเนี่ย

ส่วนหนึ่งก็มีคนบอกเป็นของพลเอกประวิตร
แล้วก็มีส่วนหนึ่งว่าเป็นอิสระใช่ไหมครับ
ทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าใครเชื่อตัวเลขไหนอย่างไร ใช่ไหมครับ
แต่ว่า ผมเรียนอย่างนี้ผมก็คิดว่าการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ย
ต้องเป็นการเลือกตั้งอย่างมียุทธศาสตร์ ถ้า
ถ้าเกิดคุณไม่เอา พักการเมืองหรือไม่เอาการปกครองที่มีรากฐานมาจากการทำรัฐประหาร
หรือเผด็จการ ฝ่ายประชาธิปไตย พรรคไหนก็ตามที
ต้องเลือกให้ชนะต้องเลือกให้ขาดโดยที่ไม่ต้องหวังพึ่ง คะแนนจาก ท่านสวทั้งหลาย
รวมกันให้เกินไปเลยสามร้อยเจ็ดสิบห้า สามร้อยเจ็ดสิบหกไปเลย ให้ให้ได้สูงที่สุดเท่าที่สามารถทำได้
แล้วก็ไป ไปทำงานด้วยกันร่วมกันกับพรรคที่มีเจตจำนงใกล้เคียงกัน

ไม่งั้นนี่ลำบากถ้าเกิดถ้าเกิดเลือกไม่ขาดแล้วก็เป็น เป็นการเลือกตั้งผลการเลือกตั้งที่ออกมาแล้วก็ไม่ไม่ไม่มีการชนะขาดอย่างเงี้ย
ผมว่า มีความเป็นไปได้ที่ พรรคการเมืองเล็กๆที่ได้คะแนน สามสิบสี่สิบ เสียง
โดยได้รับการ support ผ่านสว อาจจะเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลได้
คุณเศรษฐาคิดว่าจะมีสวเลือกคุณเศรษฐากี่คนถ้าเขาเสนอให้คุณเศรษฐาเป็นนายกให้โหวตกันเนี่ย
ผมไม่ทราบจริงๆครับผมสวจริงนี่ผมผมเรียนตรงๆเลยนะผมผมรู้จักแค่สองท่าน ครับ
แล้วรู้จักก็รู้จักคนหนึ่งเป็นนักธุรกิจท่านหนึ่งเป็นนักธุรกิจท่านหนึ่งเป็นอดีตข้าราชการตำรวจ
แค่นั้นเองผมก็เจอกันแต่ผมก็คุยเรื่องภูมิอากาศไปผมไม่เคยไปถามเรื่องพวกนี้
ผมไม่รู้จักใครเลย ก็เลยไม่รู้ว่ารู้จักที่สองท่านเขาจะโหวตให้เราหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลยอย่างนี้
รู้จักเลยครับไม่รู้จักแล้วก็ไม่มีไม่มีความคาดหวังนะครับเพราะว่า
เพราะว่าอยู่ในการเมืองมาก็ไม่ได้นานขนาดนั้นแต่ก็อยู่กับความเป็นจริง นะครับ
เพราะฉะนั้นเรื่องของการที่เราจะไปหวัง คนที่เขาถูกเลือกเข้ามาโดยคณะบุคคลไม่กี่คนเนี่ย
แล้วจะบอกเขามาให้เขาให้เขาทำตามเสียงของพี่น้องประชาชนมันก็ลำบาก
เขาคงตามตามเสียงที่เขาถูกแต่งตั้งมาเพราะฉะนั้นผมพึ่งแรงของตัวเองดีกว่า
แรงของพี่น้องประชาชนดีกว่าให้พี่น้องประชาชนเข้าใจว่า
ถ้าเกิดเลิกเลือกแล้วชนะไม่ขาดเนี่ย ผมคิดว่ามีโอกาสลากยาว
ลากยาวนี่ประเทศอยู่ในศูนยากาศ รัฐบาลรักษาการก็อาจจะมีการรักษาการยาว
มีการใช้เวลานานในการฟอร์มรัฐบาล ถ้ารัฐบาลเสียงข้างน้อยมา
อาศัยเสียงสวมาสองร้อยห้าสิบแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีได้
แต่ผ่านงบประมาณก็ผ่านไม่ได้แล้วอะไรเกิดขึ้นน่ะ

ใช่ไหมครับ ก็เกิดเรื่องกับประเทศใช่ไหมครับ
ดัชนีชี้วัดทางด้านเศรษฐกิจทั้งหลายปัจจุบันนี้เนี่ย
ไม่ว่าจะเป็นหนี้สาธารณะ ใช่ไหมครับ
อัตราความสามารถในการเก็บภาษีใช่ไหมครับ
หนี้ที่มันสูงขึ้นมาอย่างมโหลานเอารายได้เข้าประเทศก็
ทำไม่ค่อยเป็นกัน แล้วแล้วเรามีเวลาเหรอครับ
เรามีเวลาจริงหรือเปล่า ผมถึงอยากจะวิงวอนว่า
ควรที่จะพี่น้องประชาชนควรจะดูให้ดี
คุณจะฝันเนี่ยฝันอะไรฝันได้ นะครับจะคิดอะไรคิดได้
แต่ว่า การฝันนี่ไม่ค่อยมีต้นทุนเท่าไหร่นะ
ความฝันนี้ไม่ต้องจ่ายเงิน แต่ผมอยากให้พี่น้องประชาชนกลับมาอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริง
ว่าประเทศไทยเราเนี่ยเราอยู่ตรงไหน
การเปลี่ยนแปลงเนี่ยเปลี่ยนแปลงได้มากน้อยขนาดไหนอย่างไร ครับ
นะครับเรื่องปากท้องเรื่องสิทธิเสรีภาพต่างเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ นะครับ
ที่พร้อมหรือว่าที่ทำนโยบายที่เปลี่ยนแปลงโครงสร้าง ในหลายๆด้าน ครับ
ที่สามารถทำพี่น้องอยู่ดีกินดี มีความสุขได้ ผมว่าตรงนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด อ่า จุดหมายสำคัญของนักท่องเที่ยวทั่วโลกที่เก็บซ่อนสารพันปัญหา ภาคใต้ของไทยจะมีโอกาสทางการค้าใหม่ๆ เพิ่มได้อีกหรื
ปัญหาต่างๆที่คาราคาซังจะแก้ได้จริงหรือ พบการขับเคี่ยวทางความคิดวิสัยทัศน์จากตัวแทนพรรคการเมือง
เวทีดีเบตเลือกตั้ง หกหก สดจากจังหวัดนครศรีธรรมราช ห้า พฤษภาคมนี้ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง เริ่มใหม่ไทยแลนด์ คุณเป็นผู้ตัดสิน